ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ฆ่ารัดคอสาวพิการ
แล้วก็ทิ้งเอาไว้ในน้ำท้ายหมู่บ้าน
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วโอ้โหชาวบ้านมาดูหน้าผู้ก่อเหตุ
ชาวบ้านบางคนทนไม่ไหวถึงขั้นกระโดดถีบผู้ก่อเหตุเลยค่ะ
ตำรวจสพเมืองพยาวจับกลุ่มตัวนายพิทักษ์ทองติ๊บอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ผู้ต้องหาฆ่ารัดคอสาวพิการทิ้งศพสระน้ำเมื่อคืนนี้นะคะ
วันนี้ชาวบ้านที่รู้ว่าจะนำตัวมาทำแผน
มาตะโกนด่าทอผู้ชายคนนี้กระโดดนี่

เตะเข้าไปที่ขาของผู้ต้องหา
จุดแรกก็คือที่โรงพยาบาลพยาวค่ะ

เป็นจุดที่นายพิทักษ์ผู้ต้องหาเจอกับนางนุชรีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเก้า สิงหาคม
นายพิทักษ์พาภรรยาไปคลอดลูก
แล้วก็หลอกพานางนุชรีผู้เสียชีวิตขึ้นรถมาด้วย

เพราะว่า สามสิบ สิงหาคมจะต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้ง

นายพิทักษ์ผู้ต้องหาพานางนุชรีผู้เสียชีวิต
แวะซื้อกับข้าวที่ตลาดมณีรัฐ
ที่ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองพยาว
ชาวบ้านแม่ค้าตะโกนด่ากัน
โอ้โหคือทำไปได้ยังไง
ชาวบ้านกับแม่ค้าบอกว่าสงสารผู้เสียชีวิตมากนะคะ

ก็พานางนุชรีผู้เสียชีวิตมาที่บ้าน

อ้างว่านางนุชรีสมยอมนะคะ

ตัวผู้เสียชีวิตจะกลับบ้านแต่มันดึกแล้ว
ก็เลยบอกว่ากลับตอนเช้าก็แล้วกัน
แต่ผู้เสียชีวิตไม่ยอมโทรแจ้งตำรวจ

แล้วก็เอาเข่ากดคอไปตลอดทางจนเธอเสียชีวิตคือนิ่ง
ไปเลย จุดที่สี่ค่ะ หน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีขยพันพงศ์จุดที่ขี่ซาเล้งพานางนุชรีผ่านไป
แล้วกลับรถเข้าซอยสี่บ้านท่าเรือ

แล้วก็ขี่รถต่ออีกนะคะไปที่บ่อน้ำ
ซึ่งเป็นจุดที่หกในการทำแผนจุดที่หกคือจุดที่ทิ้งศพผู้
วิต แต่คุณผู้ชมคะก่อนจะทิ้งศพ เอาสายชาร์จโทรศัพท์ รัดคอซ้ำก่อนนะ เพื่อให้มั่นใจว่านางนุชรีเสียชีวิตจริง ๆมัดมือมัดเท้าเอาเสื้อคลุมหัวทิ้งน้ำเลยค่ะ อื้อฮือ ครับ
ผ่านไปเก้าวันมีคนมาพบศพ
การทำแผนวันนี้ตัวผู้ต้องหาสีหน้าเรียบเฉย
แล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุฆ่านางนุชรีจริง
อ้างว่าโมโหที่นางนุชรีร้องจะกลับบ้านตอนดึกค่ะ
อืม

เขาก็อาบน้ำอาบน้ำอย่างก็
กินข้าวครับ กินข้าวผมก็เอาของเอาอย่างเอาผ้าห่มตีนอนไปให้ อืม แล้วเราได้มีอะไรกับเขาไหมเขายินยอมไหม ไม่ใช่เรากล่าวอ้างใช่ไหมเพราะคนตายก็พูดไม่ได้ ยินยอมครับ
เสร็จแล้วยังไงต่อพี่ ได้ทำร้ายเขาอะ เขาจะกลับบ้าน คือเราไม่ให้กลับหรือว่ายังไงคะพี่
ครับผมว่ามันผูกมันเจ้าก่อนไก่ครับมันดึกแล้ว อืม
หลังตำรวจพาผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตก็ได้จุดทูปเชิญดวงวิญญาณ
ระหว่างทำพิธีก็ร้องไห้กันนะคะ
เพราะว่าสงสารตัวผู้เสียชีวิตที่ถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ขนาดร่างกายพิการยังทำได้ลงคอแบบนี้

เพื่อให้ผู้ต้องหามาชี้จุดอีกครั้งนึงค่ะ
แต่จังหวะนั้นนะคะแม่สามีผู้เสียชีวิตพยายามนี่นี่
จะปรีเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหาด้วยนะคะ ลูกเต้าก็บ่ต้องเป็นห่วงเป็นหางยัง ดูแลรักษามัน พอมัน
ไปกินของกินของตันแล้วก็ไปตุ้ยฮักคอบ้านนี่ตัว เห็นนะลูก เด้อ เออเอามันไปอยู่ ตัวเหียเออ ตัว ฮักคอบ้านนี่ตัวเอง มัน ได้หับเวร หับกรรมของมัน มันได้ฮับเวรได้ฮับกรรมของมันละเนี่ยนี่เด้อ ขอ เข้า บ้านเห็นนะลูกเนอเข้าบ้านวิญญาณน้องเข้าไปอยู่บ้านนะลูกเนออยู่บ้านอยู่จ้องไปกินของกิน ของตันแล้ว ก็ไป เนี่ย อืมปกปักรักษา แม่ กับลูกของตัวหัน เอาเอามา
ทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่สามีและน้าของผู้เสียชีวิต

ว่าตัวผู้เสียชีวิตจะสมยอมอย่างที่นายพิทักษ์ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
ถ้าสมยอมจริงจะโทรแจ้งตำรวจทำไมล่ะคะ
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ต้องหาให้ถึงที่สุด
ประหารชีวิตได้ยิ่งดีไม่อโหสิกรรมให้
แล้วก็บอกด้วยว่าถึงจะ ทุบตีผู้ต้องหาก็แลกกับชีวิตที่เสียไปไม่ได้นะคะ
ตำรวจก็พาผู้ต้องหาเดินผ่านญาติที่พยายามจะไปเข้าทำร้ายอะค่ะ

ส่วนร่างของผู้เสียชีวิตจะชาปนกิจที่วัดในตัวเมืองพยาว
ไม่มีการนำร่างไปที่บ้านในอำเภอจุน
เพราะว่าสภาพศพเน่าเปื่อยมากนะคะ
จะนำเฉพาะอัฐิกลับไปทำบุญเท่านั้นค่ะ
ระวังระวัง
ลึกขนาดเลย พอ มันเอาหลานมาแล้ว อืมอืม พี่

ทำราคาอย่างดี

มาโกนหัวผ้าพันมัดแข้งมัดขา อืม อืม
ไม่ต้องมาขอแล้ว ขอเดี๋ยว เราอยากจะขอโทษไหมคะ

ส่วนเจ้าของบ่อน้ำที่พบศพนะคะในจันอายุ
สิบสอง บอกว่ารู้จักนายพิทักษ์ผู้ต้องหา
เพราะว่าเคยมารับจ้างไถนาตรงนี้บ่อย

รู้ว่าตรงนี้ไม่มีบ้านคนเป็นที่เปลี่ยว นานๆทีจะมีคนมาหาเห็ดมาทำสวนสักที
สำหรับการก่อเหตุในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
สรุปให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะว่านายพิทักษ์ผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
เขาไปส่งภรรยาคลอดลูกที่โรงพยาบาลพยาวยี่สิบเก้าสิงหาคม
แล้วไปเจอนางนุชรีผู้เสียชีวิตที่ไปหาหมอตามนัดที่หน้าห้องผ่าตัด
แล้วก็เดินออกจากโรงพยาบาลไปพร้อมกันตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็คือเนี่ยค่ะตามภาพในกล้องวงจรปิด
ทั้งสองคนต่างถือกระเป๋าถือสิ่งของเดินออกไปแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งหน้าโรงพยาบาลพยาว
จับภาพขณะที่นางนุชรีผู้เสียชีวิตนั่งรถโตโยต้าสีเทาออกไปตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาที
และรถคันนี้มันก็คือรถของนายพิทักษ์ผู้ต้องหาค่ะ วันเดียวกันกล้องวงจรปิดช่วงกลับรถหน้าวิทยาลัยเทคโนโลยี
ที่ถนนสายเอเชียที่อำเภอเมืองจังหวัดพยาว ประมาณสักสี่ทุ่มนิดๆนะคะ
เห็นนายพิทักษ์ผู้ต้องหานำนางนุชรีผู้เสียชีวิตไปทิ้งท้ายหมู่บ้านไปทิ้งลงในน้ำ
ห่างจากบ้านของนายพิทักษ์ผู้ก่อเหตุก็ประมาณสักหกกิโล ใช้เวลาเดินทางสิบนาทีได้
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาก็เลยบอกว่าคดีนี้จับผู้ต้องหาได้เร็วนะคะ
คือถือว่าเร็วเพราะว่าภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จับได้ คือหลังจากพบศพก็แกะรอยอะค่ะครับ
แล้วก็โรงพยาบาลเขาก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยก็เลยสามารถจับได้แล้วหลักฐานมันชัดมาก
ปากแข็งยังไงก็จำนวนด้วยหลักฐานอยู่ดี ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โดยทรมานกระทำทารุณโหดร้ายซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย
นำตัวส่งสารฝากขังพรุ่งนี้ค่ะ ครับ